วันนี้เรื่องของโควิดสิบเก้าเราต้องคุยกันเยอะหน่อย

วันนี้เป็นวันที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อประจำวันของไทยเนี่ยสูงที่สุด
เคยมีมาตั้งแต่ระบาดระลอกแรกนะครับ
วันนี้ สองพันเจ็ดสิบ คน
เดี๋ยวสามทุ่มคืนนี้ท่านผู้ชมรอฟังนะครับ
เพราะว่าผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
จะแถลงการเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
สถานีโทรทัศน์ต่างได้รับแจ้งมานะครับว่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ยจะใช้เวลา ในการแถลงการสื่อสารไปยังประชาชน
น่าจะสักประมาณสิบนาทีนะครับ
แน่นอนนะครับว่าในช่วงเวลาที่สถานการณ์โควิดสิบเก้าในระลอกนี้เนี่ย

ที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยท่านนายกน่าจะพูดถึงเรื่องแผนบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เกี่ยวกับการจัดหาวัคซีน นะ ค่ะ
ความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับแล้วก็แผนหรือมาตรการต่างๆที่อาจจะต้องมีการออกมาเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องรอฟังนะฮะโดยเฉพาะวันนี้คนก็รู้สึกกันมากเกี่ยวกับเรื่องของอาม่า

อาม่าที่อยู่ที่บ้านแล้วอาม่าสามคนเนี่ยก็เสียชีวิตไปหนึ่งคนเพราะว่ารอรถมารับไปรักษาอาการโควิดสิบเก้า
แกรออยู่สิบวันนะคะทั้งอาม่าทั้งสามคนเจ็ดสิบคนนึงเจ็ดสิบห้าคนนึงแปดสิบห้าปีคนนึง
หรือเรื่องที่ได้เห็นภาพของเจ้าหน้าที่ที่เราต้องโทรไปแจ้ง
ถ้าเรามีอาการโควิดติดโควิดเนี่ยแล้วจะหาโรงพยาบาลไปรักษา

เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่แล้วเผยแพร่ออกมาว่า
โอ้โหตกลงแล้วเนี่ยมีทำงานไม่กี่คน

ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
แต่ก็เรียนตรงนะฮะก็อย่างที่เราได้ยินก็คือ
ผู้ที่เขารับผิดชอบดูแลก็ยืนยันมาตลอดว่าเตียงพอ
เจ้าหน้าที่พร้อมติดโควิดสิบเก้าอย่าปกปิดนะ
รีบแจ้งมาเดี๋ยวมีที่รักษาให้
แต่มันเหมือนกับมันสวนทางกับว่าประชาชนเอ๊ะ
ตกลงแล้วทำไมคนที่ยังรออยู่ที่บ้าน
แล้วไม่มีใครมารับไปรักษาเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน
เรื่องของศูนย์หนึ่งหกหกแปดในวันนี้
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่ดูตัวเลขก่อนนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบควันนี้
รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
อย่างที่บอกนะครับ สองพันเจ็ดสิบ คนนะครับ
สูงที่สุดนะฮะสำหรับตัวเลขต่อวันของประเทศไทยนะครับ
ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้ของไทย ห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ

ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว สามหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย
วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสี่ศพนะครับ
เป็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง
รวมยอดผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าในไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดศพ

เรามาดูตัวเลขตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่ต้องรักษาโควิด สิบเก้า อยู่ในโรงพยาบาลณขณะนี้ในไทยนะครับ

แบ่งเป็นในโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสอง ราย

หรือว่าส่วนอื่นอย่างเช่นฮอสพีเทล
โรงแรมที่เขาเปิดให้เป็นที่กักตัวผู้ติดเชื้อแต่ว่าอาการไม่หนักมากเนี่ย

ในจำนวนผู้ป่วยมีผู้ที่มีอาการหนักสามร้อยห้าสิบสองนะครับ
ต้องใช้ท่อช่วยหายใจอีก
ผู้ป่วยอาการหนักเยอะที่สุดเนี่ยอยู่ในกรุงเทพสามสิบเจ็ดราย
คุณหมอบอกว่าผู้ที่มีอาการสุ่มเสี่ยงตอนนี้ยังเหมือนเดิมก็คือผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุนะฮะ
ผู้สูงอายุที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเสียชีวิตในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าดูสิบแปดถึงยี่สิบสามเมษายนทั้งหมดมีสิบสามคนนะฮะ
คนนะครับเป็นหญิงเจ็ดเป็นผู้ชายหกนะครับ
แต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขลำดับผู้เสียชีวิตตามการรายงานของสบคตามนี้นะครับ
คือเฉลี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบถึงแปดสิบหมดเลยค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนแล้วครับว่าผู้ที่เป็นผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุท่านก็จะมีโรคประจำตัว

ก็จะแตกต่างกันไปนะครับตามอาการของแต่ละท่าน
แต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วสิบสามในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

ไม่รวมกับผู้ป่วยณขณะนี้ที่หลายคนก็เป็นผู้สูงอายุ
หรือไม่ได้เป็นผู้สูงอายุแต่มีโรคประจำตัวซึ่งก็สุ่มเสี่ยงทั้งนั้น
นายแพทย์ทวีสินโฆษกสบคบอกว่าขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ประชุมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน แล้วก็ ดูถึงสถานการณ์ต่างๆเนี่ย
และได้คาดการณ์จำนวนเกี่ยวกับการรองรับผู้ป่วยหนักที่ต้องอยู่ใน ไอ ซี ยู นะครับ
พบว่าขณะนี้ในกรุงเทพ มีเตียงสำหรับรองรับผู้ป่วยหนักนะครับทุกผู้ชมครับตัวเลขตามนี้เลยนะฮะ
ในกรุงเทพเนี่ยมีอยู่สองร้อยหกสิบสองเตียงตอนนี้ใช้ไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเตียงมีเตียงว่างหกสิบเก้าเตียง
มีห้องแยกความดันลบสำหรับดูแลผู้ป่วยโควิดสิบเก้า สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เตียงใช้ไปสี่ร้อย สี่ร้อยสิบ เตียงว่างอยู่หกสิบเก้าเตียง
ตอนนี้ทำให้ต้องแบ่งเตียงหรือว่าขยายเตียงเพิ่มในพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วประเมินไปในอนาคตนะครับ
ว่าหากมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเอาณขณะนี้เลยนะช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้เนี่ย
ถ้าไม่นับวันนี้ทะลุไปสองพันเนี่ยนะ พันสี่พันเจ็ดอะไรก็แล้วแต่เฉลี่ยอะ
ถ้าไทยติดวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คนท่านผู้ชมคุณอรัชพร ถ้าเราติดโควิด สิบเก้า วันละ หนึ่งพันห้าร้อย คน
นั่นเท่ากับว่าทั่วประเทศเนี่ยเราจะต้องใช้เตียงต่อวันเนี่ยคือห้าสิบสองเตียง
เต็มที่เนี่ยห้าสิบสองเตียงนี้จะใช้ได้แค่สิบเก้าวันหรือสามสัปดาห์สำหรับเตียงที่เหลืออยู่ณขณะนี้
แปลว่ามีเตียงพอสำหรับผู้ป่วยเหลืออีกสามสัปดาห์ถ้าเราติดกัน หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันใช่ไหมคะ
แต่เราเอาตัวเลขณขณะนี้ ในกรุงเทพถ้าแยกย่อยมาอีก ถ้าต้องใช้ สิบถึงสิบสาม เตียงต่อวัน ถ้าตัวเลขเป็นขนาดนี้นะ
เต็มที่เนี่ยเตียงที่มีอยู่ในขณะนี้มันจะได้อีกหกถึงแปดวัน
ว่าทั่วประเทศในขณะนี้ที่เป็นภาวะเร่งด่วนนะครับ
ก็คือต้องบูรณาการเรื่องเตียง แน่นอนว่ามีเตียงก็ต้องมีเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์นะฮะ
จะต้องจัดสรรให้พอดีแล้วก็เพียงพอ
คนกลุ่มนี้ต้องได้รับการดูแลเรื่องของวัคซีนโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ทะลุ สองพัน คนวันนี้เนี่ย
สบคเองก็ยอมรับว่ามีผลกระทบแน่นอนเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลการดูแล
เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเราเนี่ยน้อยกว่าแน่นอน
บอกนะครับว่ามีผลกระทบแน่นอนครับ
แล้วก็เรายังไม่รู้ว่าจุดที่จะเป็นปลายทางนั้นจะเป็นอะไรอย่างไร
นี่คือสิ่งที่ การ ประเมินสถานการณ์นะครับ
หรือในภาพภาวะที่มีวิกฤตที่รุนแรงมากๆเนี่ย

ก็ถือว่าเป็นการที่ไม่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นต้อง
เพิ่มตรงนี้มากขึ้น ตอนนี้ทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสามส่วนโดยเฉพาะกทมเนี่ยนะครับเหลือเวลาที่สั้นมากตรงนี้นะครับก็ทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้พูดคุยกันกับทางภาคส่วนทุกส่วนที่จะต้อง เอ่อมีการหนึ่งก็คือเบ่ง

เพิ่มจำนวนเตียงอยู่ในสถานที่เดิม

ดูแลในพื้นที่ที่เหมาะสม

คือนายแพทย์ทวีสินเนี่ยบอกว่า
วิธีการแก้ปัญหาในอนาคต
ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเลขมันน้อยลงไปกว่านี้ได้นะครับ
แล้วตัวเลขเพิ่มขึ้นทุกวันแบบนี้เนี่ย

ต้องนำวอร์ดอื่นเนี่ยปรับมาใช้ในการรองรับผู้ป่วยหนัก

เพื่อขยายเตียงให้มันเพิ่มมากขึ้น
หรือไม่ก็เป็นห้องเดี่ยวแยกกันไปเพื่อติดตามอาการของแต่ละคน
แต่ถ้าเกิดจำนวนผู้ป่วยมันเยอะขนาดนี้

ตอนนี้โรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยคือผู้ป่วยแบบสีเขียวใช่ไหม
อาการน้อยหรือว่าจะหายแล้วไปอยู่โรงพยาบาลสนามแล้วก็รอกลับบ้าน
นี่คือสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะวางแผนเอาไว้รองรับนะครับ
แต่แน่นอนว่าอย่าลืมว่าระบบสาธารณสุขของไทยเราก็ไม่ได้รองรับแต่ผู้ป่วยโควิดไง
ใช่ค่ะยังมีผู้ป่วยอื่นที่เขาต้องไปโรงพยาบาลเป็นประจำหรือไปทำการรักษาอื่นด้วย
คือเรื่องนี้เนี่ยมันมันรออยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องของการเอาวัคซีนเข้ามาแล้วฉีดวัคซีน
ให้กับคนไทยทั้งประเทศจนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ จนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมา
ซึ่งมันต้องใช้เวลาใช่แต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยพอเราติดปุ๊บเจ้าหน้าที่บอกว่าติดปุ๊บ

นั้นได้เลยแล้วก็เนี่ยค่ะวิธีการทำงานคือมือข้างหนึ่งจับหูโทรศัพท์อีกข้างหนึ่งเอาปากกาจดหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าโอ๊ยตายแล้วเป็นสายด่วนยังไงทำงานแบบนี้อุปกรณ์ก็ไม่มีให้เขาเทคโนโลยีเทคโนโลยีก็ไม่ได้ใช้แล้วมันจะไปทันท่วงทีได้ยังไง ล่าสุด เออ คือในสังคม ออนไลน์เนี่ยถึงขั้นเอาไปเปรียบเทียบกับภาพละครในสมัยก่อนๆที่แบบ เหมือนกับทำงานในข้าราชการที่แบบ มีโต๊ะแค่นี้ ใช้มือจดซึ่งวันนี้ เจ้าหน้าที่ ค่ะ โบราณอะ เออ ค่ะ
ชี้แจงแล้วนะ ขอชี้แจงอะทางกรมการแพทย์นะคะขออนุญาตชี้แจงเลยนะคะว่ากลุ่มเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้หรือว่าภาพที่หลุดออกมาเนี่ยนะคือกลุ่มเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ไม่ใช่ทีมที่รับเรื่องร้องเรียนหรือว่าทำหน้าที่เป็นการรับสายด่วนหนึ่งหกหกแปด call center แบบนั้น แต่กลุ่มเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้เนี่ยคือทีมฝ่ายข้อมูลที่ทำ ครับ

คนนั่งตรงนี้มันไม่ใช่หมายความว่า คนรับโทรศัพท์เรามี
แค่นี้ คือเราใช้ระบบที่มันก็ค่อนข้างทันสมัยกว่าเดิมก็คือว่า
มันจะถูกยิงไปที่มือถือของแต่ละท่าน

ก็จะสามารถรับสายได้
แม้กระทั่งอยู่ในจังหวัดอุบลปัตตานี
หรือว่าอะไรที่เป็นเครือข่ายของกรมการแพทย์
พี่พยาบาลหรือว่าแพทย์ที่ลงทะเบียนไว้กับเรา

รับสายเสร็จแล้วเขาจะส่งข้อมูลนะคะ
เข้ามาในทีมบันทึกข้อมูลค่ะ
ซึ่งทีมนี้จะลงทะเบียนผู้ป่วย
ที่ประเมินอาการเรียบร้อยแล้ว
โดยทีมพยาบาลกับทีมแพทย์ที่รับสายค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทั้งทั้งที่เห็นอยู่เนี่ย
ทีมเนี้ยก็จะรับข้อมูลมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทีนี้อยากมีการขอชี้แจงแล้วก็ประชาสัมพันธ์
สำหรับกรมการแพทย์นะคะเขาบอกว่า
หมายเลขหนึ่งหกหกแปดที่เป็นสายด่วนเนี่ย
จะรับโทรศัพท์สำหรับผู้ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเท่านั้นนะคะ
ไม่ใช่ทั่วประเทศ หนึ่งหกหกแปด เป็นสายด่วนของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้รัฐบาลช่วยสนับสนุนอุปกรณ์เทคโนโลยี

จะได้ลดขั้นตอนในการทำงานแล้วก็สามารถทำงานได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
ก็มีหลายบุคคลที่เหมือนกับว่าแนะนำหรือว่า ให้ข้อเสนอมา

นายสมบัติบุญงามอนงนะคะก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์นะคะบอกว่า
เอาอย่างนี้ไหมทำไมเราไม่ใช้สายด่วน๑๑
ซึ่งก็คือศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนแทน หนึ่งหกหกแปด ล่ะ

ระบบงานข้อมูลแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างอยู่แล้ว

ส่วนทางด้านของนางสุดารัฐเกยุราพันธ์นะคะคุณหญิงหน่อยก็บอกว่า
แล้วก็มีการตำหนิรัฐบาลด้วยว่าทำไมถึงปล่อยให้บุคลากรทางการแพทย์
มาทำหน้าที่รับโทรศัพท์แบบนี้ ที่ท่านผู้ชมเห็นภาพนี้เนี่ย
นี่ฮะคือในมุมของผู้คนที่นึกถึงหนึ่งหกหกแปดณขณะนี้
เวลาเกิดเรื่องของโควิดสิบเก้าแล้วต้องการแจ้งให้มารับตัวไปรักษาเนี่ย
เรานึกถึงภาพลักษณะแบบนี้ ภาพแบบนี้คอร์เซนเตอร์อะ
แต่เมื่อวานพอมีภาพบอกว่านี่ไงหนึ่งหกหกแปด ช็อกเลย
แล้วไปเห็นภาพว่าเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ในโต๊ะทำงานแบบนี้แล้วใช้มือจดมีอยู่ไม่กี่คน
ค่ะ คนก็แบบตกใจโอ้ยอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยถึงแบบโทรมาแล้วแบบ
ไม่ติดบ้างไม่มีคนรับบ้าง ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องยืนยันว่านี่คือหน่วยของการโทรกลับไป
ต่อกลับค่ะ ติดต่อกลับอีกทีนึงแต่ว่าการรับแจ้งเหตุจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยทางอธิบดีกรมการแพทย์นะครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จากสายด่วน หนึ่งหกหกแปด แล้วก็ หนึ่งสามสามศูนย์ จะแบ่งหน้าที่ระดมโทรกลับไปสอบถามผู้ป่วยที่ตกค้างจากทุกฐานข้อมูลนะคะ
เขาบอกมีประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยรายเดี๋ยวจะโทรตามให้ครบภายในวันพรุ่งนี้เลยครับ
แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยจะระดมเจ้าหน้าที่ไปรับตัวมารักษาที่โรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามค่ะ
ก็จะจัดสรรให้อยู่ตามโซนใกล้บ้านเป็นหลัก ไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ คุณบ้านอยู่พื้นที่ใกล้อันไหน
คุณไปโรงพยาบาลสนามอันนั้น แล้วก็ภายในวันสองวันนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่จะโทรกลับไปที่ผู้ป่วยทุกคนแล้วก็ประสานรถของสปชไปรับนะคะ
ซึ่งณตอนนี้เท่าที่เราได้ข้อมูลมานะคะ ยังคงมีผู้ป่วยที่ไม่ได้เตียงเนี่ย ครับ
พันสี่ร้อยยี่สิบสาม คนนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของ หนึ่งหกหกแปด
ที่จะรับสายในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะไล่ให้หมด ใช่ค่ะ
สำหรับผู้ตกค้างนะครับท่านผู้ชมครับมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่เขาร้องเรียนเรื่องราวต่างมายังไทยรัฐทีวีนะฮะ
หรือว่าเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมีเข้ามาเยอะมาก
ค่ะ นะครับเราก็พยายามตรวจสอบแล้วก็ประสานต่อให้อย่างเต็มที่นะครับ
ทุกผู้ชมครับอย่างผู้ชายคนหนึ่งเขาแจ้งเรื่องมายังเรา
แต่ว่านี่เป็นอีกมุมนึงนะคือผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
ค่ะ ก็ไปรักษารักษาที่โรงพยาบาลหมอเนี่ยบอกเขาว่าหายแล้ว อืม
ให้กลับบ้านได้นะครับแต่ปัญหาก็คือว่า ภรรยาของเขาที่อยู่ที่บ้าน
ก็ติดโควิดสิบเก้าอ้าวและภรรยายังไม่มีใครมารับไปรักษาอ้าว
เขาก็เลยเอ๊ะถ้าให้ภรรยามารับผม แล้วผมที่ว่าหายแล้ว ค่ะ เออ
หรือว่าต้องไปกักตัวเพื่อตรวจซ้ำอีกครั้งเนี่ยมันจะติดกันไปติดกันมาไหม
ก็จะไปเจอกับผู้ป่วยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงหนึ่งไปอีกไหม ผู้ชายคนนี้บอกกับเราว่า
ทางโรงพยาบาลบอกว่างั้นก็ไปแท็กซี่ เขาก็เอ้า อ้าว
แล้วกลายเป็นว่าผมจะเอาเชื้อไปให้กับแท็กซี่หรือผู้โดยสารคนอื่นอีกไหมล่ะ
เออ นี่นะฮะเราเลยตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะครับแต่ว่าดูก่อนนะครับ
สำหรับคลิปที่ผู้ชายคนนี้เขาส่งมาพูดคุยกับเรานะครับ
ผมตรวจวันที่สิบสองเชื้อจะวันที่สิบสี่ พอเสร็จปุ๊บ อ่า
แจ้งผลวันที่สิบสี่ สิบสี่กลางคืนทางโรงพยาบาลให้ผมติดต่อไป
เข้าทำการรักษา แฟนผมก็ไปส่ง พอเสร็จปุ๊บ
ไปส่งรักษาจากวันที่สิบสี่ ถึงวันที่วันนี้ยี่สิบเอ็ด
ทางโรงพยาบาลแจ้งมาว่าให้ผมได้กลับกลับบ้านเลย
เนื่องจากว่าครบกำหนดการกักตัวแล้ว แล้วก็ออกใบ
รับรองแพทย์มาให้ ฉบับหนึ่ง ทั้งนี้ออกมาเขาไม่ได้แจ้ง
ให้ผมทราบอีกทีว่าผมเชื้อยังมีอยู่ไหมหรือว่ายังไง
ให้ผมกลับมาทั้งที่ตอนนี้ที่บ้านผมแฟนก็ติดเชื้อ เพราะแฟนยังไม่ได้รับการรักษา
แฟนตรวจอีกทีวันที่สิบห้า ตอนเนี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี้ยแฟนยังอยู่ที่บ้านผมอยู่เลย
นี่ฮะเขาก็เลยส่งเรื่องมายังเราว่าเอ๊ะตกลงเขาควรจะทำยังไงนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบสองนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ตรวจสอบให้แล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของชายคนนี้นะครับ ค่ะ
อยู่แถวแถวสายไหมสามสิบสี่นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยตกลงมันเป็นยังไงนะครับ
สมมุติว่าเขาชื่อ นายเมธีก็แล้วกัน
นะฮะเขาบอกว่าตัวเขาอยู่กับภรรยาที่บ้านสองคนค่ะ
เจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะฮะนี่นะฮะเขาบอกว่าเจ็ดเมษายนเนี่ยภรรยาไปกินข้าวกับเพื่อน
แล้วก็กลับมาที่บ้าน สิบเมษายนภรรยามีไข้อ่อน
เขาก็บอกเอองั้นไปตรวจโควิดสิบเก้าหน่อยไหมคลินิกแถวลำลูกกานี่แหละ
สิบเอ็ดเมษายนเขาจะไปต่างจังหวัดกันไงจะกลับบ้านพิจิตร อ่า
ว่าเออเดี๋ยวเกิดมีโค้งมีไข้เป็นโควิดขึ้นมาทางพิจิตรจะเดือดร้อน
นะครับหรือไม่จะได้ไม่ต้องไปกักตรงกักตัวมีใบรับรองไปด้วย
ปรากฏว่าพอไปตรวจแล้วเนี่ยสิบเอ็ดเมษายนผลตรวจภรรยาออกมา
เป็นลบไม่ติดนะฮะแต่สิบสองเมษายนนายเมธีบอก

จะได้สบายใจคลินิกเดียวกันกับภรรยาเลยนะครับ
แล้วก็มารอผลที่บ้านใช้ชีวิตตามปกติ สิบสาม เมษายนคลินิกโทรมาแจ้งบอกว่า
คุณเมธีติด คุณเมธีบอกผมช็อกเลย อ้าว ค่ะ
ภรรยาเป็นคนออกไปนอกบ้านไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วมีไข้ไม่ติด
แต่ตัวผมติดนะก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาลนะครับ
ไปรักษาตัวนะครับสิบสี่เมษายนภรรยาเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านแถวสายใหม่เพราะคลินิกที่ไปตรวจเนี่ย
เขาไม่สามารถเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยโควิดได้นะครับ
ไปโรงพยาบาลภรรยาก็เลยตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลที่คุณเมธีไปนั่นแหละ
ตรวจรอบสองผลออกสิบห้าเมษายนนะครับ ปรากฏว่าอ่า
ไปตรวจสิบห้าเมษายนแล้วกลับบ้าน สิบหกเมษายนผลออกมาปรากฏว่า ค่ะ
ภรรยาติดอีกฮะทีนี้ กลายเป็นว่าภรรยาเนี่ย
ติดต่อกับโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลบอกว่าต้องรอก่อนเพราะว่า
ตอนนี้ยังไม่มีเตียงว่างและภรรยาเนี่ยเป็นผู้ป่วย
แบบลักษณะสีเขียวกลุ่มสีเขียวก็รออาการก่อนก็ได้นะครับ
จนถึงยี่สิบสองเมษายนก็ยังไม่ได้รับการติดต่อมารับตัว
เพื่อจะไปอยู่โรงพยาบาลสนามหรือว่าจุดไหนที่กลุ่มผู้ป่วยสีเขียวอยู่ได้
สุดท้ายเนี่ยจนคุณเมธีเขาหาย รักษาอาการจนหายได้ออกจากโรงพยาบาล
แต่โรงพยาบาลบอกว่าให้กลับมาอยู่ที่บ้าน
แล้วเขาต้องมาอยู่ที่บ้านกับภรรยาที่ยังติดโควิดแล้วยังไม่ได้ไปรักษา
แล้วจะเอายังไงดีจะให้ ตกลงจะหายหรือจะติดใหม่ยังไง
เพราะเห็นก็บอกว่าโรคนี้ตัวนี้ตัวใหม่มันติดซ้ำได้อีก
แล้วภรรยาถ้ามารับก็ไม่ได้อีกออกจากบ้านก็อันตราย
จะให้ไปแท็กซี่ตัวเขาก็ยังเพิ่งหาย

เออเดี๋ยวไปแพร่คนอื่นขึ้นมาอีกทำยังไงล่ะ
สุดท้ายก็ตัดสินใจก็คือเอาเป็นว่าจะได้ไม่ต้องกังวลกับคนอื่น

ก็ให้ภรรยาที่ติดอยู่นั่นแหละมารับเขากลับบ้าน
อ้าว
ตรงนี้ผมฝากพี่ทาง ไทยรัฐ
ช่วยเป็นเรื่องให้อีกทีนะครับ
ตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวผมเนี่ยหมดเชื้อหรือยัง
เพราะผมอยู่โรงพยาบาลแค่เจ็ดแปดวันเอง
เราก็เลยประสานไปยังเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะว่าตัวของคุณเมธีเองเขาก็กังวลว่ามาอยู่กับภรรยาแล้วจะกลายเป็นว่าติดกันไปติดกันมาอีกรอบนึงหรือเปล่า
ล่าสุดนะครับมีรถของทีมแพทย์ฉุกเฉิน
เครือโรงพยาบาลธนบุรีมารับตัวภรรยาของคุณเพรีไปที่ฮอสพิเทลแล้วนะฮะ
เพราะว่าเป็นจุดที่สามารถรับผู้ป่วยโควิดในกลุ่มของสีเขียวได้นะครับ
ก็รับไปดูแลอาการแล้วนะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยถ้าดูจากตัวเลขก็คือมีผู้ป่วยที่อาการหนักเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ล่าสุดหนึ่งในผู้ป่วยที่เคยเป็นผู้ป่วยวิกฤตแล้วก็รักษาหายกลับมาทำงานได้ตามปกติก็คือผู้ว่าปูนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีค่ะ
ก็ออกมาให้กำลังใจประชาชนผู้ป่วยโควิดทุกคนรวมถึงให้กำลังใจไปถึงอาต้อยเศรษฐาแล้วก็นครด้วยนะคะ
นี่ค่ะโดยเป็นการโพสต์ข้อความเอาไว้นะคะผู้ว่าปูบอกว่าจากที่ผมได้ติดตามข่าวและทราบว่าในการระบาดรอบนี้ค่อนข้างรุนแรง
เมื่อวานข่าวรายงานว่านครอาการทรุดลงบางท่านบอกว่าอาการคล้ายกับผมตอนที่ป่วยหนัก
อีกจำนวนหลายรายผมจึงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทั้งอาต้อยน้าค่อม
และผู้ป่วยทุกท่านตลอดจนครอบครัวของผู้ป่วย ขอให้อาการของทุกท่านดีขึ้นในเร็ววัน
ให้ท่านได้ตื่นขึ้นมารับรู้ถึงความรักความห่วงใยจากคนในครอบครัว
จากคนใกล้ชิดที่รอคอยการกลับมาของท่านอยู่ทุกวินาที ได้มาเห็นถึงกำลังใจจากคนไทยอีกหลายคนที่เอาใจช่วย
และส่งความปรารถนาดีผ่านช่องทางต่างๆรวมทั้งขอขอบคุณทีมแพทย์พยาบาล
บุคลากรจากทุกโรงพยาบาลไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
โดยเฉพาะแพทย์วิกฤตแพทย์โรคปอดและโรคทางเดินหายใจ
ที่กำลังทำงานหนักเพื่อรักษาชีวิตของผู้ป่วยทุกคนอยู่ในเวลานี้
สำหรับในส่วนของจังหวัดสมุทรสาคร
ผมจะคอยสนับสนุนทั้งการทำงานและปัจจัยอื่น
เพื่อช่วยเสริมขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์

ก็เป็นข้อความให้กำลังใจจาก ผู้ว่าปูที่ก็ครั้งหนึ่งเนี่ยอาการก็หนักเหมือนกัน
ก็แน่นอนนะครับว่า ใช่ครับ อยู่ประมาณเดือนกว่า
สุดท้ายท่านก็ตอนนี้หายแล้วนะครับก็ออกมาทำงานแล้วนะครับ
ที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับตอนนี้อาการลงปอดและมีเรื่องของไตด้วย

วันนี้มีผู้ที่ ให้กำลังใจนะครับ ส่งกำลังใจถึงนคร
ในสังคมออนไลน์เยอะแยะไปหมดนะครับ
ทั้งผู้คนในแวดวงบันเทิงศิลปินดารานะครับ
หรือว่าแฟนคลับแฟนรายการแฟนตลกของนคร
นะครับแต่อีกมุมนึงมันก็มีมุมว่า
เอ๊ะ การเจ็บป่วยโควิดสิบเก้าของนครเนี่ย
เอาละอายุเยอะหกสิบสี่ปีมีอาการมีโรคแทรกซ้อน
มันก็ไม่แตกต่างจากบุคคลทั่วไป
คือคนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกันเขาก็อาการหนักเหมือนกันทำนองนี้

หมอพยาบาลก็ต้องดูแลทุกคนเท่ากันไหม
คือก็เหมือนกับประมาณว่าที่ลูกสาวลูกเขยออกมาบอก
อยากจะให้คุณหมอหรือว่าโรงพยาบาลไหนมารับนครไปดูแลต่อ

คุณผู้ชมครับมีชาวเน็ตคนหนึ่งถึงขั้นโพสต์แบบนี้นะครับ

มากดดันเพื่อคนคนเดียวได้อย่างไร
เขาก็มีคนอื่นให้ดูแลแค่นี้เขาก็เหนื่อยอยู่แล้ว
ปรากฏว่าโพสต์นี้นะครับทำให้คุณบอลเชิญยิ้ม

คุณบอลได้แชร์โพสต์นี้แล้วก็มีข้อความที่ดุเดือดมาก

ใครเป็นญาติเนี่ยช่วยสั่งสอนช่วยอบรมหน่อย
อย่ามาเล่นกับความรู้สึกของคนแบบนี้นะ
บอกว่ามันเหยียบหัวใจกันมากเกินไป
ถ้าแน่จริงก็ให้ติดต่อมา
สุดท้ายคุณบอลตอนนี้ลบโพสต์นี้ทิ้งไปแล้วนะครับ

นักคอมกลับมาร้อนแรงในโลกโซเชียลอีกครั้ง

มองว่าที่ลูกสาวนครออกมาเรียกร้องขอความช่วยเหลือ
มันจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำเกี่ยวกับสิทธิพิเศษของคนดังคนมีชื่อเสียงหรือเปล่า
แล้วก็ยกเคสเปรียบเทียบกับเคสอาม่าสามท่าน
ที่รอรถมารับไปรักษาโควิดสิบเก้าอยู่ที่บ้าน
จนสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตคาบ้านไปท่านหนึ่ง
อีกสองท่านก็เพิ่งมีรถมารับไปเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมานี่เอง

เดี๋ยวหลังสองทุ่มเนี่ยว่ากันยาวอีกทีนึงนะฮะ
เพราะว่าอาม่าท่านหนึ่งที่เสียชีวิตเจ้าหน้าที่ชาปนกิจศพไป

เรื่องของนครตรงนี้เนี่ย หลายคนมองว่า มุมหนึ่งก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำหรือเปล่า
แต่หลายคนก็บอกว่าคือลูกสาวลูกเขยเขาก็เป็นธรรมดาไม่ใช่หรือ
ญาติคนใกล้ชิดเขาก็อยากจะหาทางรักษาพ่อแม่พี่น้องของเขาให้หายจากอาการนะ
ของนครได้เขียนชี้แจงเกี่ยวกับกรณีนี้นะครับ
บอกว่าไหนแล้วก็ขอเพิ่มเติมประเด็นเรื่องการ
ประเด็นส่วนใหญ่คือออกมาอัปเดตอาการคุณพ่อและการพูดของผม
คือเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นเลย
ไม่ได้ต้องการใช้อภิษฎอภินิหารใดที่เหนือกว่าคนอื่น
มันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าใครที่เป็นญาติ
เป็นลูกเป็นหลานคนป่วยก็ย่อมจะอยากหาวิธีใด
ที่ดีที่สุดเพื่อคุณพ่อของตัวเอง
ขอโทษถ้าทำให้เข้าใจผิดไปในทางใดครับ
นี่นะฮะที่เขาโพสต์เอาไว้ล่าสุด
ค่ะนะฮะส่วนคุณบอลเชิญยิ้มวันนี้โพสต์ภาพยกมือไหว้
ขอบคุณทีมแพทย์ที่ดูแลมาตลอดนะครับ
บอลเชิญยิ้มวันนี้ได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วนะครับ
แต่ต้องกลับไปกักตัวต่อนะฮะ ค่ะ
รยาของนครรวมถึงคุณหมอแล้วก็แพทย์ทุกคนที่ดูแลด้วย เราสอบ
ถามไปยังคุณบอลนะครับบอกไม่ขอพูดอะไรมากเกี่ยวกับดราม่า
เรื่องโพสต์หรือว่าการเรียกร้องขอความช่วยเหลือของลูกสาวของ
นครอยากโฟกัสไปที่คุณหมอที่มาช่วยดูอาการของนครมากกว่า
แพทย์ชุดใหม่มาดูแลคุณพ่ออาการตอนนี้ยังทรง
แม้อาการจะดีขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยแต่ค่าไตยังไม่ค่อยดี
ยังถือว่าเป็นผู้ป่วยที่อาการหนักอยู่
โดยตอนนี้รักษาตัวในห้องไอซียูเหมือนเดิม
และฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งผ่านรายการไทยรัฐนิวโชว์
หรือทุกช่องทางมาให้ด้วย
ส่วนสถานการณ์โควิดสิบเก้าสำหรับคนบันเทิงนะครับ
วันนี้มีดารามีศิลปินที่หายจากโควิด สิบเก้า ออกจากโรงพยาบาลอีกสี่คนนะครับ
มีตินาสุพนาศ มีเปรี้ยวทัศนียามีโยยศวดี
แล้วก็บอลเชิญยิ้มยี่สิบสามเมษายนณขณะนี้
มีดาราที่ยังรักษาอาการโควิดสิบเก้าอยู่อีกนะครับ
ตามหน้าจอนี่นะฮะที่ยังอยู่อีกสามสิบสี่คน
แล้วก็หายป่วยออกจากโรงพยาบาลได้แล้วสิบคนนะครับ